กันต่อกับสาวสวยกันบ้างน้องพลีนและมิดานะคะ
โอ้โหคนนี้ก็ไปเจองานเลี้ยงเอเย่นเจ็ดสิบปีไทยรัฐของเรานะคะ
สวยมากค่ะแต่น้องบอกว่าพี่คะหนูแค่ขอโชว์หลังแต่หน้าอกไม่อัพอึมนะจ๊ะ
วัยยังไม่ได้แต่เรื่องหัวใจจะมีคนคุยหรือยัง
เป็นรอบที่ร้อยแล้วค่ะไปฟังเลยดีกว่ามีแฟนไหมจ๊ะหนูจ๋า

ทุกครั้งที่เราเจอกันเราก็จะโดนคำถามแบบนี้อัปเดตเนาะไม่มี
ก็แบบก็กำลังคุยอยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบพร้อมที่จะจริงจังอะไรขนาดนั้น
เหมือนการที่เราประกาศมันดูเป็นเรื่องที่ใหญ่มากอะค่ะใช่ค่ะจริงจริงแค่ตอนนี้ก็แค่เหมือนคุยเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆค่ะ
บ้านเดียวกันผู้จัดการคนเดียวกันค่ะน้องบัวนี่น้องบัวก็เป็นคู่จิ้นกับน้องพลนะโอ้โหดังมากนะคะ
ปีนี้จะมีละครคู่กันอีกส่วนเรื่องหัวใจเห็นหน้าเด็กๆแบบนี้สามสิบแล้วมีคนคุยแล้วนะจ๊ะไปฟังเลยค่ะ
ด้วยความมีวินัยของเขาแล้วก็ความรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาคือเขาดูโตขึ้นเยอะจากเดิม
ส่วนหัวใจก็ปกตินะคะ หัวใจปกติค่ะ ก็ถามว่ามีคนมาจีบไหมก็มี มีคนมาคุยไหมก็มี
แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือเอาเอาจริงๆหนูก็สามสิบแล้วนะ แต่หนูตัวเล็กไงหน้าเด็ก เราเราก็ต้องแบบเออก็ต้องดูดูไปก่อนก็ก็ต้องคิดเยอะนิดนึงคือก็ต้องให้มั่นใจก่อนแหละ
เรื่องปกติคนสวยก็ต้องมีแฟนนะคะ แต่ว่าคนโสดอย่างเรา อืมชอบมากเลย พักกันสักครู่ อ่าดิฉันไม่โสดค่ะ